คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ขอให้เหตุผลคุณผู้ชมแบบนี้ว่าที่เรานำเสนอเนี่ยเพราะอยากจะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมว่ามันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆและป้าของเด็กที่เป็นผู้เสียหายโพสต์คลิปเอาไว้นะคะป้าโพสต์เอาไว้เองป้าโพสต์เพื่ออยากจะให้สื่อเนี่ยช่วยขอความเป็นธรรมกลัวคดีจะไม่คืบ
ประเด็นมันเป็นแบบนี้ค่ะเด็กผู้หญิง อยู่ม หก พาพวกไปทำร้ายเด็กผู้หญิงอายุเพิ่งสิบสี่แล้วในคลิปนี้ค่ะระหว่างที่รุมทำร้ายเนี่ยค่ะมันมีเสียงพูดในลักษณะที่ว่าไปนอนกับผัวกูทำไม เหมือนกับเด็กผู้หญิงอยู่ม หกเนี่ยไปทำร้ายเด็กอายุสิบสี่เพราะว่ามานอนกับสามีตัวเอง แครับ ละตัวเองยังเป็นเด็กนะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
ก็ที่พาพวกไปพาเพื่อนไปเนี่ยตามคลิปนี้ก็คือได้ยินเสียง
ห้ามนะคะได้ยินเสียงห้ามแต่ผู้หญิงที่อยู่มหกเนี่ยเป็นคนไปทำร้ายเด็กผู้หญิงอายุสิบ
แล้วก็บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับหลานหน่อยเพราะดูเหมือนว่าคนที่มาตบเนี่ยมีอิทธิพลอาการของหลานตอนนี้ก็คือตาเนี่ยเขียวห่อเลือดมีร่องรอยของเล็บขูดตามหน้าเต็มไปหมด
เด็กผู้หญิงชั้นมหกที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยค่ะเหมือนกับโพสต์ข้อความ
ว่าเหมือนกับว่าเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วมีข้อความว่า
เรื่องมันเกิดแล้วก็เตรียมใจไว้แล้วขอเวลาก่อนเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ถ้าจะเอาเรื่องกูให้ถึงที่สุดไม่ยอมความคุยไม่รู้เรื่อง
ก็ผูกคอตายแหละตัดปัญหาไปไม่เป็นกูไม่รู้หรอกนี่
โพสต์เอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม คือก็อายุน้อยทั้งสองฝ่ายนะคะ
แล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมจริงจริง
คือทางครอบครัวของเด็กที่ถูกทำร้ายเขาอยากจะให้ทีมข่าวตามให้หน่อย
กลัวคดีจะไม่คืบ อ่า ท่านผู้ชมครับ